ก็คือรายงานมาถึงท่านเนี่ยคือว่าภาครัฐไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง

ไม่มีไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการที่ทำให้เสียชีวิตนะครับ
แต่โรงพยาบาลไม่ตรงยังไง
สวนทางยังไงเอาเอาอธิบายได้ไหม
สวนทางไงก็เขาบอกติดเชื้อ
แล้วก็อย่างนี้เขาก็บอกติดเชื้อ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะคดีที่ว่านี้เป็นคดีที่จริงเราควรจะได้คุยกันก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
แต่ว่าครอบครัวผู้เสียชีวิตหรือว่าผู้เสียหายเนี่ยอยู่ไกลจากเรามากทีเดียวนะคะ
อยู่ที่พื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เมื่อวานนี้เราเพิ่งคุยกันกรณีของผู้พิพากษาคณากรซึ่งประจำอยู่ในพื้นที่สามจังหวัดนะคะ
เอาเรื่องนั้นออกไปทั้งหมดเลยค่ะเอาออกไปก่อนไม่ได้เกี่ยวกันซะทีเดียวนะคะ
หรืออาจจะบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกันเลยก็ได้อะไม่เกี่ยวกันเลยนะคะเอาออกไป
เพราะว่าคดีที่ว่านี้ไม่ได้อยู่ในสองคดีที่ผู้พิพากษาพูดถึงเอาออกไปก่อน
แต่คดีนี้เป็นอีกคดีหนึ่งที่จะทำให้เห็นว่าเหตุใดประเด็นเรื่องของการคุมตัว
เหตุใดเรื่องของการพิจารณาคดีเหตุใดการใช้กฎหมายความมั่นคง
จึงเป็นที่จับตาของคนในพื้นที่ซึ่งต้องอยู่ภายใต้กฎอายการศึก
อยู่ภายใต้พรกรฉุกเฉินแล้วก็มีอำนาจต่างมากมายที่มาพร้อมกับกฎหมายที่ว่านี้นะคะ
วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่กลางปีแล้วนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะคุณผู้ชม ถูกคนที่ถูกจับไปก่อนเนี่ย
ซัดทอดว่าเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุความรุนแรงในพื้นที่
พอถูกซัดทอดเสร็จแล้วเนี่ยนะคะเจ้าที่ฝ่ายความมั่นคงก็ไปที่บ้าน
แล้วก็ไปพาตัวออกมาตั้งแต่ช่วงเย็นค่ะของวันที่ยี่สิบกรกฎาคม
ก็ทำตามลำดับขั้นนะคะคือพาไปลงบันทึกประจำวันที่โรงพักในพื้นที่
แล้วก็ส่งไปที่หน่วยสักถามเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ สี่สิบสาม ค่ายอิงคยุทธบริหาร
อันนี้เป็นอำนาจที่ได้มาตามกฎหมายด้านความมั่นคงนะคะ
พอพาตัวไปเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ภรรยา ไปเยี่ยมหลังจากนั้นสองวัน สอง
วันหลังจากที่เขาถูกคุมตัวไปและที่ภรรยาไปเยี่ยมถึงเพิ่งทราบว่า
สามีถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลโดยโรงพยาบาลที่ภรรยารู้น่ะ
เป็นโรงพยาบาลที่สองแล้วนะคะตอนที่รู้ที่ส่งตัวถัดกันออกไป
ทีนี้ข่าวก็เลยสืบสาวเข้าไปว่าเรื่องเป็นแบบไหน
ก็พบว่าถ้านับจาก ชั่วโมงที่เขาถูกคุมตัวไป
จนกระทั่งมีประวัติว่าพบหมอคนแรกของโรงพยาบาลแรก
ก็คือโรงพยาบาลค่ายอิงคยุทธ์นั่นแหละค่ะ
ประมาณตีสามเนี่ยมันสิบกว่าชั่วโมงเท่านั้นมาพบหมอโดยเอาแบบภาษาเราชาวบ้านนะคะ
คือหมดสติมา ปั๊มหัวใจช่วยแล้วอาการถัดถัดมาเนี่ย
ก็เป็นที่เป็นที่คาใจและสงสัยว่ามีคำอธิบายทางการแพทย์
หรืออธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างไร
เรียนคนนอกนะคะเรียนสรุปความแบบนี้คือ
ญาติสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้ตายเพราะว่าไม่มีประวัติเรื่องสุขภาพ
เป็นคนทำงานแข็งแรงดีกรีดยางทำงานใช้เรี่ยวแรงอยู่แล้วนะคะ
ไม่มีโรคประจำตัวไปอยู่สิบกว่าชั่วโมงมีประวัติว่ามาหาหมอคนแรกเนี่ยคือสลบมา
หลายสิบวันสุดท้ายเสียชีวิตนะคะและตอนที่เสียชีวิตก็ถูกจับตาจากคนในพื้นที่โดยเฉพาะครอบครัวอีก
เพราะว่าหนังสือรับรองการตายและแถลงการของโรงพยาบาลที่สามคือโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ที่หาดใหญ่นะคะ
ถูกตั้งข้อสังเกตว่าทำไมบอกการเสียชีวิตไม่เหมือนกันดิฉันเล่าแค่นี้เพราะว่ารายละเอียดในคดีนี้เยอะมาก
เขาต้องการความเป็นธรรมแม้ว่าจะมีการอนุมัติเงินจำนวนไม่น้อยนะคะในการเยียวยาก็ตาม
แต่สิ่งที่เขาต้องการคือเพราะอะไรคุณอับดุลเลาะอีซอมูซอถึงเสียชีวิต
ประธานมูลนิธิศูนย์ทนายความมุสลิมประจำจังหวัดปัตตานี
เมื่อวานนี้เราเพิ่งเจอกันท่านหนึ่งวันนี้มาอีกครั้งหนึ่ง
เพราะวันนี้พาไปที่สภาคือประธานมูลนิธิภาษาวัฒนธรรม
คุณสุรพงศ์กองจันทึกนะคะ
อีกหนึ่งท่านเป็นผู้ชายของพี่ชายของผู้เสียชีวิตนะคะ
คุณโมฮามัติร็อกหมัดมามุนะคะขออภัยถ้าฉันออกไม่ได้เหมือนซะทีเดียวนะคะ
ขออภัยมานั่งกับเราในรายการและแน่นอนค่ะวันนี้ภรรยาของผู้ตายมาอยู่กับเราในรายการด้วยนะคะ
คุณซูมายะมิงกะสวัสดีทั้งสี่ท่านค่ะ

ฉันใช้เวลาช่วงแรกเพราะว่าจริงแล้วรายละเอียดของคดีมันเยอะ
ทั้งที่จริงเพิ่งเกิดไม่กี่เดือนนะคะ
ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัว
แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับ จะว่าไปแล้วก็คนจำนวนมากที่ไปงานศพ นะคะ

ให้คุณมาช่วยดิฉันสื่อสารก็แล้วกันนะคะ
จนถึงตอนนี้มีความชัดเจนแล้วหรือยังคะ
คือภรรยาในฐานะภรรยาหรือครอบครัวเนี่ย
ได้รับคำยืนยันชัดเจนแล้วหรือยังคะ
ว่าตกลงคุณอับดุลเลาะเสียชีวิตเพราะอะไร

ก็ยังสรุปไม่ได้ เวลาครอบครัว จะบอกว่าคุณอับดุลเลาะห์ เสีย ยังสรุปไม่ได้
ชีวิตเพราะอะไรเนี่ย ไปดูหนังสือรับรอง หรือว่าดูแถลงการของ
โรงพยาบาลสงขลานครินคะที่ที่ฉันถามแบบนี้เพราะว่าเอกสาร
สองตัวนี้ถูกมองว่าระบุไม่ตรงกันทีนี้ครอบครัวเชื่อตาม
หนังสือรับรองการตายหรือเชื่อตามแถลงการของโรงพยาบาลคะ
เราเชื่อไหมเราเชื่อตามโรงพยาบาลบอกไหม ไม่เลยเหรอ ไม่ค่ะ
คุณอับดุลเลาะมีโรคประจำตัวไหมคะ เคยมีประวัติ ไม่มีค่ะ
รักษาในโรงพยาบาลไหนบ้างไหมคะ เป็นคนเป็นหวัด ไม่มีค่ะ
ไหม นอนโรงพยาบาลไหมเจ็บออดออดแอดแอดมีไหมคะ ไม่เคยค่ะ
เป็นคนแข็งแรงเหรอ คุณอับดุลล้อทำงานอะไรบ้างคะ ค่ะ งาน
ก่อสร้าง อ่าทำก่อสร้างกรีดยางด้วยไหม กรีดยางด้วย ค่ะ
ใช่ไหมคะ เอ่อ ไม่มีโรคประจำตัวเป็นคนเดี๋ยวนะเอาล่ะไม่
มีโรคประจำตัวแต่เป็นคนแข็งแรงกำยำเลยไหมคะ เขา
ตัวใหญ่ไหมคุณมะ สูงใหญ่ไหมหรือยังไง ก็ เท่าเท่าผมนี่แหละ
อ่าก็ล่ำสันแต่แข็งแรง เป็นคนที่แข็งแรงแล้ว
ขยันทำงานมาก อืม เคยเห็นคุณอับดุลเลาะห์ป่วย เจ็บ ก็ จะ
ป่วยแบบปกติก็คือเป็นหวัดนี่คือวันเดียวหายอะไรประมาณนี้
ก็เหมือนเราเรา ครับ ไม่มีโรคประจำตัว ไม่มีครับ ไม่เคย
เห็นบ่นอะไรใดทั้งสิ้น ไม่เคย เคยมีบ่นมึนหัว ปวด
หัว ใจเต้นเร็ว หรือคือมีบ่นอะไรกับภรรยาบ้างไหมคะ ไม่
เคยค่ะ ไม่มีเลยค่ะอืมวันนี้ค่ะทนายเอ่อคุณสุรพงศ์ค่ะ
วันนี้ที่ไปสภาคือเป้าหมายของการไปสภาเนี่ยคือคือ
พาครอบครัวเขาไปเพื่ออะไรคะ ก็ที่ผ่านมาความชัดเจนอย่าง
ไม่มี ไม่ว่าจะเป็นความชัดเจนของการเสียชีวิต แน่นอนครับว่ามี
การบอกถึงการเสียชีวิตไว้ครับในสองอันซึ่งไม่ตรง
กัน ทางหนึ่งบอกว่าเสียชีวิตเนี่ยมันเกิดจากการที่ขาด
เลือดไปเลี้ยงให้ขาดออกซิเจนไปเลี้ยงสมอง และมีการ อ่า
ขาดเลือดด้วย อันนี้ทางหนึ่งนะครับ อีกทางหนึ่ง ค่ะ ค่ะ
คือว่าติดเชื้อนะครับที่ปอด ซึ่งสองอันเนี้ยดู อืม
คล้ายๆกับว่าขัดแย้งกัน แต่ถ้าเกิดคนมีความรู้นิด
หนึ่งก็บอกว่าอาจจะไม่ขัดแย้งกันก็ได้คือเริ่มจากอันนี้
เอาเรื่องนี้ก่อนนะครับเริ่มจากมันขาด ออกซิเจนที่สมองขาด
เลือด อันนี้เป็นสาเหตุแรกสาเหตุแรกที่ทำให้ล้มไปแล้วก็
ไม่มีไม่มีสติพอเข้าสู่โรงพยาบาลปั๊บ การที่ร่างกายเป็น
แบบนี้ทำให้เกิดการติดเชื้อตามมานะครับและการ
ติดเชื้อเนี่ยทำให้เสียชีวิตได้ นะครับอันนี้เป็น
เป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องกัน คือจริงจริงอธิบายต่อเนื่องกัน
ได้ครับได้ครับแล้วเป็นอย่างนั้นด้วยครับ เพียงแต่ว่าสิ่ง
ที่บอกว่าต่อเนื่องกันเนี่ยถูกตั้งข้อสังเกตว่าทำไม
เอกสารสองตัวซึ่งออกจากโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ทั้งคู่
แล้วออกในวันเดียวกันเรียนสรุปถูกใช่ไหมคะออก
ในวันเดียวกันถึงถึงไม่บอกความต่อเนื่องนี้ใช่ครับ
อาจจะพูดกันไม่ไม่ไม่ชัดเจนในความต่อเนื่องนี้
ซึ่งได้รับคำอธิบายจากโรงพยาบาลหรือยังคะญาติ
ว่าทำไมเอกสารสองตัวออกไม่ออกไม่เหมือนกัน
ไม่ได้เขียนแบบไล่เรียงกันมาคุณมะ ยังยัง
แล้วได้ไปถามไหมหมอหมอหรือโรงพยาบาลเราได้ไปถามยังคะ
วันที่รับศพกลับบ้านนั้นก็คือคือเขาอธิบายเป็นเป็นแผ่น
แล้วก็ทางญาติก็พากลับบ้านแล้วก็ไม่ได้ไปเลย
เพิ่งไปยื่นหนังสือขอบันทึกการตรวจตรวจการตรวจนั้นแค่ไม่กี่วันเองครับ
เพิ่งจะไปยื่นเหรอเพิ่งจะไปขอใช่ไหมคะ
ทีนี้เรียนขอนิดนึงค่ะเพราะว่าอ่านข่าวแล้วสะดุดนะ
ซึ่งอันนี้เราต้องรู้วิธีปฏิบัติของเขานะคะ
คือญาติเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เก็บศพคุณอับดุเลาะไว้เพื่อผ่าชนะสูตร
หรือขอให้ตรวจอีกครั้งไม่ได้เก็บคืออันนั้นคือส่วนหนึ่งคือเป็นเรื่องศาสนาถูกไหมคะ คือความเข้าใจต้องเข้าใจว่าเป็นเรื่องศาสนาไม่ใช่ว่าไม่ติดใจติดใจ แต่เรื่องศาสนา ก็เลยต้องทำพิธี ตามที่ศาสนากำหนดไว้ถูกนะคะ แต่ทีนี้ค่ะเรียนมาที่ทนายกอหา ใช่ครับ ติดใจ ครับครับ ครับ
ตั้งประเด็นยังไงดีคะเพราะว่าข้อมูลเนี่ย มันถูกแย้ง
ถูกอธิบาย โดยหน่วยงานโดยเฉพาะนะคะโดยเฉพาะทหารเกือบ
หมดทุกประเด็นแล้วนะคะยังยังมีประเด็นข้อสงสัยอะไรที่
ยังต้องเรียกร้องต่อค่ะ คือวันนี้ต้องยอมรับว่าไม่ใช่
แล้วก็มีหลายเคสแล้วนะครับ คือสิ่งที่ เราต้องการ
ในเรื่องของความชัดเจนอย่างเช่น การการสอบสวนคือคดีนี้มันไม่ใช่
เสียชีวิตในวันที่ยี่สิบห้าซึ่งมันพ้นกำหนดเวลาของการควบคุมตามกฎอัยการศึก
ความจริงเนี่ยถ้าจะมองมันสืบเนื่องเนี่ยก็มองได้
ถ้าจะไต่สวนเพื่อความให้มัน กระจ่างกระจ่าง
เพราะว่าเหตุที่มันของวันที่ห้าเนี่ย
มันก็ต่อเนื่องมาจากวันที่ยี่สิบกรกฎานั่นเอง

แต่ว่าพอไม่ได้มีกระบวนการไต่สวนการตายเนี่ย
มันก็เป็นแต่เพียงการแถลงของหมอฝ่ายเดียว

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
ตอนแรกเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็ออกมาชี้แจงว่าล้มในห้องน้ำ

มันเพราะอะไรถึงได้ล้มใช่ไหมฮะ

ทีนี้ พอมันต้องรักษาต่อเนื่อง
แล้วก็มันมันใช้เวลาหลายวัน
คืออยู่ในสภาพที่ไม่สามารถคือเขาไม่รู้ตัวเลย

ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยทางครอบครัวก็ตั้งข้อสงสัย
จริงกระบวนการของการสอบสวนมันควรจะมีการสอบสวน
ตั้งแต่ในช่วงหลังจากที่มีการ เขาเรียกว่าเกิดเหตุการณ์ใหม่
แล้วก็จนถึงมาเสียชีวิตวันที่ยี่สิบห้าของเดือนสิงหาใช่ไหมครับ
อยากให้ฝ่ายที่รับผิดชอบ เจ้าหน้าที่เนี่ย
ออกมาชี้แจงว่ากระบวนการสอบสวนเป็นยังไง
การของการถูกนำตัวครั้งแรกเป็นยังไง

เขาก็อยากให้มีการชี้แจงออกมา
เป็น ถึงกระบวนการทั้งหมดในเรื่องของ การการสอบสวนเรื่องนี้นะครับ
จนถึงตอนนี้ถ้านับอย่างเป็นทางการ
มันจบลงตรงคำอธิบายที่เอกสารของโรงพยาบาลสง
แล้วก็คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่ที่ตั้งโดยเขาเรียกว่าเป็นคณะกรรมการของที่แม่ทัพเขาตั้งขึ้น นะที่ออกมาแถลง ตอนตอนนั้นเนี่ยนะครับมันก็จบลงตรงนั้น นะครับ อืม อืม ค่ะที่ที่มันมีคณะกรรมการสองชุดถูกไหมคะ คณะกรรมการเนี่ยมันมีมีมีมีชุดนั้นกับชุดที่แม่แม่ทัพตั้งขึ้น ครับ อ่า อ๋อคือตอนนี้ถ้าอยากเป็นทางการคือเป็นชุดที่แม่ทัพภาค

พูดถึงกรณีนี้นะคะแต่ว่าเอาล่ะเราฟังแล้วเราจะรู้สึกยังไงก็เป็นเรื่องหนึ่งนะคะ อะก็พูดถึงกรณีนี้คือเหมือนเท่ากับว่าถูกอธิบายหมดแล้วแต่ญาติเนี่ยยัง ยังยังไม่จบในในใจญาติถูกไหมคะซึ่งเท่ากับว่าตอนนี้ยังมีต่อเนื่องที่จะต้องรอชุดไหนไหมคะหรือหรือจบแล้ว ครับ ยังยัง ครับครับ คือกลไกทางกฎหมายอย่างเช่นการสอบสวนของพนักงานสอบสวนก็ยังไม่ได้มีดำเนินการสอบสวนเรื่องนี้ ใช่ไหมคือผมเข้าใจว่าการตั้งคณะกรรมการ ค่ะ
ครั้งหนึ่ง ครับ ค่ะ เอ่อ คุณสุมายะค่ะเอ่อ ตอนที่เขามาพาตัวคุณอับดุลเลาะห์ไปอะ คนมาเจ้าหน้าที่เจ้า
หน้าที่มาเยอะไหมคะ ใส่ใส่เครื่องแบบไหมคะ ใส่เครื่องแบบใส่เครื่อง เยอะค่ะ
แบบทุกคนไหมคะ ประมาณประมาณสักกี่คนจำได้ไหม อ่า แล้วเขามาเนี่ยโทษนะคะคือมีเครื่องแบบแล้วก็มีอาวุธมาด้วยใช่ไหมคะ ค่ะทุกคน อืมจำไม่ได้ค่ะ

เขาบอกไหมคะว่า คุณอับดุลเลาะทำอะไรถึงมาจับตัวไป

แล้วคุณอับดุเลาะแบบขัดขืนไม่เต็มใจไปไหม
ไม่ได้ขัดขืนเต็มใจไปแต่ก่อนไป เขาถามว่า มาจับข้อหาอะไรมีไหมจับอะไรแบบนี้ค่ะ

หน้าที่ก็ตอบว่าไปไปก่อนแล้วจะรู้เอง
ไม่ได้บอกเลยใช่ไหมคะว่าใครซัดทอดมา

โทษนะคะคุณอับดุลเลาะเนี่ยเคยมีประวัติ อยู่กับโรงพักไหน
หรือมีประวัติอะไรที่เกี่ยวข้องกับการก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่มาก่อนหน้านี้ไหมคะ

แล้วก่อนหน้าวันนั้นที่เจ้าหน้าที่มาพาตัวไปเนี่ย
เคยมีเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารเจ้าหน้าที่ฝ่ายใดก็แล้วแต่

ไม่เคยค่ะไม่มีไม่มีค่ะ

เคยมีคนมาด้อมมองไหมที่บ้าน

เคยมีใครมาบอกไหมคะว่าเนี่ยเจ้าหน้าที่เขา เฝ้าดูอยู่นะ

อ้าวเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
คุณผู้ชมคะเรียนบอกก่อนนะคะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย

ที่ทนายกฮาบอกเมื่อสักครู่นี้ว่า
คือมันอยู่นอกเหนือระยะเวลาการคุมตัว
การเสียชีวิตอยู่นอกระยะเวลาการคุมตัว
แต่เขาหมดสติตั้งแต่อยู่ในช่วงเวลาการคุมตัวเอาไว้
ตั้งแต่ประมาณสิบชั่วโมงกว่าแรกเลยนะคะ

กระทั่งมาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลที่๓
มันก็เลยไม่เกิดการไต่สวนการตายขึ้น
อย่างที่ควรจะเป็นสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะลักษณะการอธิบายผ่านสื่อมวลชนนะคะ
ของทางเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคง
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วคำให้สัมภาษณ์เราจะเห็นว่าเป็น
โฆษกกอรมนภสี่ส่วนหน้านะคะ

คือเราจะเห็นในข่าวว่าท่านก็จะบอกว่ายังไม่ได้มี
หลักฐานใดที่บ่งชี้ว่าเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่นะคะ
แต่ก็อย่างที่บอกคือความคาใจของญาติเนี่ย

ทีนี้คุณสุรพงศ์ค่ะวันนี้ที่ไปสภาคือ

คือเราใช้กระบวนการตลอดมา
ทางญาติเองก็พยายามเรียกร้องตลอดมา
สังคมนี้คงไม่ใช่เป็นคาใจของญาตินะครับ
สังคมไทยก็คงต้องการความชัดชัดเจนด้วย
คราวนี้คนคนหนึ่งถูก หยิบไปอยู่ในพื้นที่ของทหาร
นะครับแล้วอยู่ดีๆก็ล้ม อ้างว่าล้ม

คำตอบนี้มันก็มาตอบว่าทำไมนะครับการควบคุมตัว
ซึ่งอยู่ในพื้นฐานควรเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุด นะครับ
ดูการดูแลของเจ้าที่ซึ่งมีความมั่นมั่น
มันคงกลับไปว่าพื้นที่ที่เกิดเรื่องตรงนี้ขึ้นมา

คำตอบมาตอบเพียงแต่บอกว่าสาเหตุการตาย

แต่ทำไมมาถึงตรงนี้
เกิดจากอะไร ไม่มีคำตอบครับ
ทำไมถึง ต้องมีการมีการล้ม
ทำไมเขาไม่สามารถควบคุมตัวเขาเองได้จากคนที่แข็งแรง
ไม่มีคำตอบอันนี้มันต้องต้องต้องต้องตอบ
ที่ผ่านมาทางญาติก็พยายามเข้าไปหาคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ไปบอกตำรวจเป็นข่าวใหญ่
ตำรวจก็ยังไม่เข้ามาตรวจสืบสวนสอบสวนอะไรเลย
จนวันที่หนึ่งตุลาคมต้องไปแจ้งความเอง

แล้วตำรวจก็ยังไม่มีท่าท่าทีด้วยว่าจะทำยังไง
ทางฝ่ายทหารเองนะครับเราก็อยากให้ทหารเข้ามาชี้แจงเรื่องเหล่านี้ให้มันชัดเจนว่าที่มาที่ไปตั้งแต่ควบคุมตัวไปเลยว่าชี้เลยว่าไปอยู่ตรงนี้คนนี้ดูแลเหตุการณ์ตรงนี้
ก็ไปพูดถึงปลายเหตุของการตาย
ไม่ยอมพูดถึงกระบวนการของทหารทั้งหมดเลย
เราก็อยากให้มีการชี้แจงเรื่องเหล่านี้ พอไม่มีความชัดเจนเรื่องนี้มาเป็นเดือนครับเราก็ต้องพึ่งกระบวนการเข้ามาตรวจสอบละตรวจสอบที่หน่วยงานที่ควรจะทำและไม่ได้ทำกระบวนการตรวจสอบเราก็มีสองค่ะ
วนการวันนี้ที่มานะฮะหนึ่งสสคือตัวแทนของของประชาชนอยู่แล้ว มีที่ตรวจสอบการทำงานของของรัฐ

กรรมธิการการยุติธรรมนะครับชื่อตรงเลยนะครับ
ก็ไปร้องร้องเรียนวันวันนี้ท่านรองประธานกรรมธิการ
และกรรมาธิการอีกหลายหลายท่านก็มารับรับเรื่องว่าจะลองดู
จะตรวจสอบเรื่องนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นยังไงขึ้นนะครับ
ซึ่งเราเคยร้องเรียนไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะครับ
พอเกิดเรื่องไม่เป็นอะไรเราก็มีการร้องเรียน
ได้ตรวจสอบแล้วเห็นว่าเรื่องนี้ มีมูลอยู่
กำลังได้ทำเรื่องเสนอให้อธิบดีนะครับ

เพื่อเข้ามาดูแลในรายละเอียดในเรื่องเรื่องนี้
คาดว่าภายในอีกประมาณ น่าจะไม่เกินสิบวันหรืออาจจะน้อยกว่านั้นนะครับ

แต่ที่ชงไปชงว่าควรจะ มีคณะกรรมการ

มารับผิดชอบดูแลในเรื่องนี้ต่อไปด้วย
แสดงว่าเรื่องเหล่านี้มันก็มีมีมูลที่จะเข้ามาตรวจสอบ
เพื่อทำให้เกิดความเข้าใจคงไม่ใช่เข้าใจเฉพาะญาตินะครับ
เข้าใจของสังคมทั้งหมดด้วยครับ

คุณมะคือจนถึงตอนนี้เนี่ย

โรงพัก โรงพักไหน
จะต้องตามจากใครเนี่ยที่จะดำเนินคดีนะคะ
คือมันไม่มีชัดเจนเลยสักอย่าง
คือเราไปยื่นหนังสือ
เงียบโรงพักก็ยังเงียบ
คือโรงพักล่าสุดที่เราไปแจ้งความคือหนองจิกใช่ไหมค

จะเรียกเจ้าหน้าที่ทหารมาหรือสอบใครไปแล้วบ้างท่านว่าไงบ้างคะ

ก็คือ ผมไปด้วย ไปด้วย
ก็คือรองผู้กำกับสอบสวนนะฮะเป็นคนรับเรื่อง
ทีนี้ในระบบเนี่ยเขาก็ต้องรายงาน
เพราะว่ามันเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของของประชาชน
ก็ต้องรายงานผู้บังคับบัญชาก็คือผู้กำกับแล้วก็ผู้บังคับการ
ส่วนในเรื่องรายละเอียดเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเขาจะทำยังไงต่อ
เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาแจ้งบอกว่าเขารับ การแจ้งความของเราแล้ว
หลังจากนี้ เขาอาจจะต้องเสนอผู้กำกับ
แล้วก็ผู้กำกับอาจจะต้องมีคำสั่งออกมาว่าจะให้ดำเนินการยังไง
ใช่ไหมคะคุณอับดุลล้อเนี่ยถูกจับจับตัวไปคุมตัวไป
พอวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยภรรยาไปหาตอนนั้นคือย้ายตัวจากโรงพยาบาลค่าย
มาที่โรงพยาบาลปัตตานีใช่ไหมคะแล้วจากนั้นก็ค่อยส่งต่อไปที่สงขลานครินทร์ซึ่งเอ่อณตอนที่ไปจับเนี่ย
ตามข่าวนะคะบอกว่าอยู่กันหลายคนเลยใช่ไหมคะผู้นำชุมชนผู้นำศาสนาอยู่ไหมคะ
ตอนนั้นมีคนอยู่ด้วยไหมคะตอนไปจับตัวคุณอับดุลเลาะ มีหลายคนไหมคะ ค่ะอยู่
ค่ะ แล้วคุยกันว่ายังไงว่าว่าจะโดนจับไปเรื่องอะไรได้คุยกันไหมคะ
หมายถึงกับ ใช่ที่คุยกันเองว่าเอ๊ะจะจะโดนเรื่องอะไรนะคุณอับดุลเลาะห์เนี่ยค่ะ
ค่ะมีมีคำถามแบบนั้นค่ะ ไม่รู้ ค่ะ ค่ะ อ่าแต่ไม่รู้ ไม่รู้ว่าโดนเรื่อง อะไรใช่ ไหมคะ
เขาเป็นคนบุคลิกแบบไหนคุณอับดุลเลาะค่ะ เราเราลูกพี่ลูกน้องกันนะนะแบบอาจ
ไม่ใช่แค่ลูกพี่ลูกน้องผมทำงานด้วยกันกับเขา

คือเป็นคนตรงแต่ว่าขยันทำงาน
คำว่าตรงนี่แบบพูดพูดผงผา
คือไม่ไม่ไหมไม่ใช่ไหมคะ

นิ่ง อืมพูดน้อยหรือพูดเยอะ

พูดน้อยด้วยอ้าวนิ่งด้วย
คือจะจริงจังกับทุกเรื่อง
คือเวลาทำงานจะประนีตมาก
ก็คือตรงต่อเวลาคือไม่ค่อยจะเล่น

เป็นคนแบบบูบูไม่ยอมคน
แบบลุยไหนลุยกันอะไรแบบนี้ไหมคะ
ก็ไม่เชิงแบบนั้น
ก็คือคือแบบตรงไปตรงมาก็คือ
ไม่เลวไหลไม่คือแต่ว่าแนวบูบูนี่คือไม่มี
คือถ้าสรุปความคือเป็นระเบียบคือกริปเลยใช่ไหม

อยู่ในร่องใน รอยมาก ใช่ไหมคะ ครับครับ
ลูกชายสองคนใช่ไหมคะคนโตกี่ขวบนะ
เจ็ดขวบ สองขวบ เจ็ดขวบคนเล็ก สองขวบ
แล้วตามข่าวบอกว่าคุณอับดุลล้อต้องดูแลแม่ด้วยเหรอคะ
คุณแม่เป็นอะไรเป็นเป็นอะไร
เป็นพิการพิการทางหูค่ะ
คือคุณแม่ไม่ได้ยินก็เลยทำให้พูดไม่ได้ด้วยใช่ไหมคะ
คุณแม่เป็นยังไงบ้าง หลังจากเกิดเหตุการณ์
ตอนนี้สภาพจิตใจคุณแม่ดีขึ้นไหมคะ
ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วแต่ก็มีเศร้าบ้างค่ะ

เป็นคนเล็กของแม่เนาะนะคะ

แต่ว่าเหตุการณ์นี้ถ้าเราเห็นปฏิกิริยาของคนในพื้นที่
โดยเฉพาะตอนที่มีงานศพของคุณอับดุลเลาะ

แล้วถูกพูดถึง มาก
ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ามันมีความชัดเจนในลักษณะการเกิดเหตุ

คือ คุณสมบัติสำคัญที่อับดุลเลาะห์มี

เขาเป็นคนที่นำการทำละหมาด

พอมีอะไรขึ้นมาเกิดขึ้นเนี่ยคนมากันมหาศาล

คนที่ออกมาโดดเด่นที่จะเป็นผู้นำเขา

ที่จริงๆแล้วควรจะเป็นคนที่ได้รับการปกปกป้อง

อาจกลายเป็นเป้าในบางเรื่องหรือเปล่า
ที่คุณจำขวัญพยายามหาว่าจุดที่มันน่าจะ
ใช่อะไรจะพาไปสู่ความสงสัยในตัว
แต่เอาอย่างนี้เราพูดแบบ

ก็คือว่าสมมุติว่าการซัดทอดมีมูล

เป็นไปตามที่ซัดทอดว่าเกี่ยวข้องกับเหตุรุนแรงก็แล้วแต่แต่
ว่าการปฏิบัติต่อเขาจนเสียชีวิตเนี่ย
ต้องอธิบายให้ได้อยู่ดี

เดี๋ยวเดี๋ยวที่ฉันจะอยู่กับทนายกอฮาต่อนะคะ
อีกสามท่านจะไปออกอีกรายการหนึ่ง
ซึ่งดีค่ะให้สื่อมวลชนได้ทราบข่าวนี้
ผ่านผ่านสื่อเยอะนะคะ

พูดผ่านคุณมะได้นะ

เอาใจเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง

เขาพูดกันว่ายังไงเขาฝากกันมาว่ายังไงบ้าง ก็เอ่อเรื่อง

คือผมมองว่าสาเหตุมาจากเจ้าหน้าที่คือ
อำนาจเกินขอบเขตของเจ้าหน้าที่
ด้วยที่มีกฎหมายพิเศษ

ทางพรบความมั่นคงครับคือตัวกฎหมายตัวนี้
เพราะว่าน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เจ้าหน้าที่พอมีอำนาจแล้ว
คือนึกจะทำอะไรก็ได้ แล้วก็ไม่สามารถมีใครเข้ามาตรวจสอบได้

คนในพื้นที่คุยกันว่ายังไงบ้างสำหรับการใช้กฎหมายตัวนี้ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
หรือว่ารักษณะการเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องแรกนะคะอ่า
เขาคุยกันว่ายังไงบ้างความรู้สึกของคนในพื้นที่อะค่ะ ก็คือตัว
กฎหมายตัวนี้คือ ไม่มีใครอยากได้
ว่ามันทำให้เจ้าหน้าที่นั้นมีอำนาจเกินขอบเขต

ไม่ไม่ไม่ก็คือคือคนที่อยู่สามจังหวัดโดยเฉพาะเด็กหนุ่มผู้ชายนี่
ก็คือสามารถเป็นผู้ต้องสงสัยได้ตลอด
คือเจ้าหน้าที่พอมีกฎหมายตัวนี้เจ้าที่สามารถจะจับใครก็ได้
ตอนไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้ครับแล้วก็จะพาไปไหนก็ได้
โดยที่ไม่ต้องมีหมายไม่ต้องมีอะไรเลย
ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าพื้นที่ปลอดภัยขึ้น
จากกฎหมายความมั่นคงสองตัว

อาจจะรู้สึกหวาดระแวงอย่างนี้เปล่าถ้าที่ฉันจะสรุปความ
อาจจะหวาดระแวงหรืออาจจะไม่มั่นใจกัน

เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่เดี๋ยวฉันสวัสดีทั้งสามท่านก่อน
และเดี๋ยวจะมาคุยในทางปฏิบัติเรื่องคดี
เรียนขอถามแบบตรงไปตรงมากับทนายเลยนะคะ
ว่าเอาจริงคิดว่าจะได้คำตอบหรือเปล่า
ถามแบบตรงไปตรงมานะคะเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาคุยกันว่า
คิดหรือเปล่าว่าอาจจะไม่ได้คำตอบจากเรื่องนี้ก็ได้
สำหรับการเสียชีวิตไปของคุณอับดุลเลาะ

จะเกิดเหตุการณ์เนี่ยจริงในส่วนของทหารเองเนี่ยนะคะ
เขาก็มีการจัดกลไกต่างขึ้นมา
เพื่อเพื่อจะหาคำตอบนะคะ
แล้วก็คำอธิบายกับ ครอบครัวของผู้ตายนะคะ
แต่ว่าอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้
ว่าไม่แน่ใจว่าคำอธิบายมันมีมากพอหรือเปล่า
เพราะว่าญาติยังคงเดินหน้าที่จะดำเนินการเรื่องนี้ตามกฎหมาย

แล้วเพิ่งจะได้แจ้งความอีกครั้งคือหนึ่งตุลาที่ผ่านมา
เท่ากับว่าที่ผ่านมาเนี่ยแสดงว่ามันปราศจาก คำตอบ

พอเราแจ้งความเสร็จเรายังต้องมาร้องสภา
คงไม่ได้คำตอบอะไร อืม ความจริง ที่ดำเนินการทั้งหมดเนี่ย
คุยกับญาติตลอด นะครับแล้วก็ ต้องยอมรับว่าตัวเขาเอง ค่ะ
ในฐานะคนที่ได้รับผลกระทบความรู้สึกทางจิตใจเนี่ย เขาเอง
เขาก็อยากจะเรียกร้อง คือพูดง่ายๆคือสิทธิเขามีแค่ไหน
เขาอยากจะเดินเต็มที่ ในส่วนของเขา คือมันเหมือนกับว่าใช้ความพยายาม
ใช้กลไกของรัฐที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะครับโดยการของกฎหมาย
ของรัฐธรรมนูลทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ยนะครับรวมทั้ง ในส่วนของคดีอาญาเนี่ย
นะอยากจะเดินให้เต็มที่ได้แค่ไหน เขาก็เอาแค่นั้นนะครับ
เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยความรู้สึกของเขาเนี่ย
เขามีเป็นเป็นแรงผลักดันในการที่จะไปเรียกร้องซึ่งผมว่าเป็นสิทธิ์ของเขา
แล้วก็เขาก็มองว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องครอบครัวกับตัวของภรรยา
และก็ครอบครัวอย่างเดียว แต่เขาทำเพื่อปกป้องคนอื่น
ซึ่งผมคิดว่ากฎหมายพิเศษก็ยังคงบังคับใช้อยู่ในพื้นที่
แล้วก็การควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยก็ยังทำอยู่
แต่ว่า อยากจะสร้างความตระหนักในสังคม รวมทั้งคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในส่วนของเจ้าหน้าที่ด้วยว่า
การทำให้เขากระทบความรู้สึกอย่างเงี้ยนะฮะ
มันทำให้เกิดคนในพื้นที่เนี่ยจากเราจะสังเกตได้ว่าที่ถามในช่วงเมื่อกี้ว่ามีคนละหมาดมาเยอะเนี่ย
เพราะว่ามันสะท้อนถึงความรู้สึกในการในการสงสารแล้วก็เป็นผู้ถูกกระทำเหมือนกับไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
คุณผู้ชมค่ะคือคดีนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ความสนใจอันนี้ฉันพูดแบบคนนอกนะคะอาจจะไม่ได้รับความสนใจหรืออยู่ในความสนใจของสังคมขนาดใหญ่เท่ากับคดีอื่นๆที่เราเห็นในข่าว

แต่อันนี้ไม่เกี่ยวเลยในเอกสารที่ท่านว่า
แต่ประเด็นก็คือว่าการพูดถึงการใช้อำนาจ
คือ จะเอาผิดใครอะคะ
คำว่าตามกฎหมายคือเราก็ไปถกกันอีกทีนะคะ
ว่าพรกรฉุกเฉินกฎอายการศึกดีไม่ดียังไง
แต่เขามีอำนาจอยู่ในมืออยู่แล้ว

ในกฎหมายก็ยกเว้นความความผิดด้วยกรณีเจ้าหน้าที่เขาปฏิบัติ

แต่ว่าต้องเข้าใจว่าในบริบทของกฎหมายเนี่ย
เราสามารถที่จะ ดำเนินการได้หลายอย่าง

การหาตัวผู้กระทำความผิดเป็นเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวน
ในการที่จะสอบสวนและก็หาพยานหลักฐาน
ส่วนในประเด็นของคดีแพ่ง
มันก็เป็นเรื่องของหน่วยงานที่รับผิดชอบ

ซึ่งทั้งสองด้านเนี่ยเราสามารถที่จะ ดำเนินการทางกฎหมายได้หมด
ในมุมมองของผมเนี่ยผมมองว่า
ตัวของครอบครัวเขามีสิทธิ์ในการที่จะฟ้องคดีด้วยตัวเองก็ได้
หรือว่าฟ้องคดีแพ่งในการเรียกร้องค่าเสียหาย
ซึ่งอันนี้มันไม่เกี่ยวกับเงินเยียวยา
เพราะว่าเราฟ้องเพื่อที่จะรับผิดชอบ
แต่ว่าคดีอาญามันต้องดำเนินการมันต้องเดินต่อ
ส่วนสำนวนการสอบสวนมันจะออกมาแบบไหน
ไม่รู้ตัวผู้กระทำความผิดหรือว่าอะไรยังไงเนี่ย

เพราะอันนั้นเนี่ยมันอาจจะไปเข้าถึงในเรื่องพยานหลักฐาน
ในเรื่องพยานหลักฐานค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งนะครับ
แต่ว่าในส่วนของคดีแพ่งเนี่ย
เราสามารถที่จะดำเนินการหน่วยงานของรัฐ
ที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมตัวเรื่องนี้ได้

เอาล่ะถึงจะมองว่ากฎอายการศึกหรือพรกรฉุกเฉิน

แต่อันนี้ทำในตามกรอบกฎหมายที่ให้อำนาจเจ้าหน้าที่ไว้

ในชั้นแรกเจ็ดวันใช่ไหมคะ ก็เนี่ยก็ จะไปผิดตรงไหนอะคะ ใช่ครับ ก็ก็เหตุก็เหตุมันเกิดในระหว่างการควบคุมตัวไงฮะ
แต่อย่างที่ทนายบอกทนายบอกว่าคืออันนี้ก็อาจจะยากตอนพิสูจน์ว่าเพราะว่ากินเวลาอีกก็หลายสิบวัน

เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าไม่ได้เสียชีวิตระหว่างควบคุมตัว
มันก็เลยไม่เกิดกลไกในการไต่สวนการตาย
ไม่เกิดกลไกในการไต่สวนการตายก็เพราะเหตุนี้นะครับ
ก็เนี่ยค่ะคือที่ฉันมองไม่เห็นไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาใจช่วยนะ
แต่มองไม่เห็นทางหรือถ้าเดินจะยากมากเลยคดีนี้ค่ะ
ครับก็เป็นเรื่องท้าทายนะครับเพราะว่าอันดับแรกที่ทำก็คือว่า
หนึ่งเหมือนที่คุณมะเขาบอกเมื่อกี้ก็คือว่า
ไปขอข้อมูลเวชระเบียนของ โรงพยาบาล
ค่ายอิงคยุทธ์และก็โรงพยาบาลปัตตานี และก็โรงพยาบาลมอหาดใหญ่
เวชระเบียนมันจะมีรายละเอียด ครั้งแรกที่ถูกเอาตัวมา
มันไม่เหมือนใบรองแพทย์ที่ระบุสาเหตุเขียนที่หลัง
แต่ว่าอันนี้มันจะมีรายละเอียดแต่ว่าผมก็อ่านไม่เป็น

ได้มาไหมคะ ได้ได้ ได้ได้ฮะได้ ครับซึ่งตรงนี้เนี่ย เราก็ต้องทำหน้าที่
ในการที่จะเรียนรู้และก็ สอบสวนในตัวของเราเองด้วย
ว่ามันมีข้อมูลอะไรที่มันเป็นน่าสนใจที่เป็นประเด็นหรือไม่
ซึ่งอาจจะขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญหรือว่าทางแพทย์
ผู้ที่เขาสามารถที่อ่านข้อมูลเหล่านี้ได้
ขอสุดท้ายปิดท้ายค่ะเอาเมื่อสักครู่นี้ถามคุณมาร์คไปแล้ว
อันนี้ถามทนายกอฮาด้วยค่ะว่าคือคดีนี้สร้างแรงกระเพื่อม แค่ไหนในพื้นที่คะ
คือทุกครั้งที่มีเหตุการณ์ลักษณะอย่างนี้ เราจะสังเกตเห็นได้ว่า
คนในพื้นที่เนี่ยเขาจะให้ความสนใจนะครับ
คือเขาถูกกดทับมานานจากการใช้กฎหมาย
แล้วก็มันมีมันมีหลาย คือหลายคนที่ที่ที่ถูก เป็นเหยื่อแล้วก็เป็นถูกกระทำ ในระบบของกฎหมายพิเศษนี้นะครับ
จนกระทั่งเสียแก่ชีวิตสองสามรายใช่ไหมฮะ
แล้วก็ถูกดำเนินคดีอะไรมากมาย
แต่ว่าเขาไม่มีช่องทางในการที่จะแสดงออกแล้วก็แสดงความรู้สึกออกมา
แต่พอมันเกิดประเด็นอย่างนี้สื่อได้มีการรายงานไปทาง โซเชียล ค่ะ
อารมณ์ความรู้สึกมันก็เลยมานะฮะ
ทีนี้ค่ะคือณตอนนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าคดีจะจบแบบไหน
แต่ว่าเบื้องต้นคืออย่างน้อยวันนี้เรา อย่างน้อยดีใจที่ได้ได้บอก
ขอแสดงความเสียใจกับตัวภรรยานะคะ

อาจจะติดต่อกันยากหน่อยอยู่ไกลแต่ว่าไม่ลืมนะคะ

ยังไงขอบคุณทนายกอฮาวันนี้ก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ หมดเวลาจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คดีนี้เนี่ยเราติดต่อตั้งแต่ตอนที่เกิดเหตุเลยนะคะ
แต่อย่างที่ว่าค่ะอยู่ไกลคุยกันลำบาก
แต่ว่าไม่ลืมนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ